เมื่อเราได้เห็นว่าแม่น้ำยมแห้งขอด
และเราก็ได้เห็นว่าป่าต้นน้ำกลายเป็นภูเขาหัวโล้น
ทีนี้คำถามที่ตามมานะคะก็คือว่า
การบริหารจัดการน้ำของลุ่มน้ำยมควรจะเป็นไปในลักษณะไหนอย่างไร

ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดแม่น้ำยมในจังหวัดแพร่นะคะ
ภายในเขตอุทยานแห่งชาติแม่ยมค่ะ
แม้ว่าที่นี่จะเป็นผืนป่าต้นน้ำนะคะ
แต่ว่าสภาพแม่น้ำยมณขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็น
ค่อนข้างที่จะแห้งขอดทีเดียวค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีบุกพิสูจน์ผืนป่าต้นน้ำยม
แม้ในหน้าแล้งเช่นนี้ทุกปีจะเห็นน้ำเต็มลำน้ำ
แต่สำหรับปีนี้ต้นน้ำยมอยู่ในสภาพแห้ง

ชวริตรอบรู้หัวหน้าสถานีศึกษาภูมิอากาศ
ป่าไม้ลุ่มน้ำยมจังหวัดแพร่กล่าวว่า
การติดตั้งหน่วยสำรวจภูมิอากาศ
ปริมาณน้ำฝนครอบคลุมแม่น้ำยมทั้งหมด สามสิบสาม สถานี
โดยปริมาณฝนและการไหลของน้ำ

ป่าต้นน้ำจุดใดบ้างที่ถูกทำลายอยู่ในขั้นวิกฤต
สำหรับป่าต้นน้ำยมที่ถูกบุกรุกจนน่าเป็นห่วง

ซึ่งเป็นหนึ่งในลำน้ำสาขาหลักของแม่น้ำยม
ในบริเวณลุ่มน้ำยม จากข้อมูลภูมิสารสนเทศ
ก็จะมีรุ่มน้ำแม่คำมี

แล้วก็ ลุ่มน้ำ สาขาแม่น้ำยมตอนกลาง
ฝั่งติดกับจังหวัดน่านนั่นแหละครับ
ชื่อคือจะเป็นลักษณะการปลูกข้าวโพด

ทำมานานแล้วแล้วก็สภาพป่าก็ยัง ไม่ฟื้นตัวนะ
ส่วนรุ่มน้ำยมตอนกลางวันนี้
ความแห้งแล้งได้เข้ามาเยือนนานถึงหกเดือนแล้ว
ทำให้แม่น้ำยมแห้งขอดตลอดสามเดือน
ไม่ต่างจากพื้นที่ต้นน้ำ

จึงต้องปิดประตูระบายน้ำในแม่น้ำยม
เป็นจุดๆ เพื่อกักเก็บน้ำไว้ใช้
ในการอุปโภคบริโภค

จะดูแลในส่วนของสุโขทัยเองในเบื้องต้นก่อน

หรือว่าฝายแม้วนะครับฝายชะลอน้ำ

ซึ่งมีพื้นที่ป่าอยู่ประมาณหนึ่งล้านไร่เนี่ย
ถ้าเราร่วมกันรณรงค์
สร้างเช็คแดมในพื้นที่ให้เต็มพื้นที่
มันจะเก็บน้ำได้อีกเท่าอีกไม่น้อยนะครับ
แล้วก็สามารถที่จะลดเรื่องของไฟป่าได้ นะครับ
เรื่องของมีน้ำระยะยาวความชุ่มชื้น
เมล็ดพันธุ์ต้นอ่อนต้นกล้าใหม่

ไม้ใหญ่ก็จะมีความยั่งยืนนะครับ
ตรงนี้เป็นเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ว่า
เราคงต้องปรับยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด
ไม่ใช่มองในเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพียงอย่างเดียวแล้ว
ต้องมาดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ที่จะก่อให้เกิดความยั่งยืนในระยะยาว

กับสภาพป่าต้นน้ำที่กำลังถูกทำลาย

หน้าแล้งแห้งเร็วหน้าฝนน้ำมาแรงท่วมหนัก
ในส่วนของจังหวัดสุโขทัยจึงวางแผนจัดการน้ำ

กักเก็บด้วยประตูระบายน้ำ
เพื่อชะลอให้น้ำอยู่ในจุดต่างๆได้นานที่สุด
ก่อนที่ฝนจะตกลงมาเติมเต็มแม่น้ำยม
ให้ไหลไปหล่อเลี้ยงแม่น้ำเจ้าพระยาสู่ท้ายน้ำอีกครั้ง สุภัตราศรีประชิมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน